มีการแถลงข่าวค่ะสำหรับการเตรียมความพร้อมการอุ่นเครื่องนะคะของนักฟุตบอลทีมชาติไทย
และความพร้อมของไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ที่จะมีการถ่ายทอดสดวันที่ หก มิถุนายนนี้ค่ะ
วันนี้ได้มีการแถลงข่าวนะคะความพร้อมทีมชาติไทย
และความพร้อมในการถ่ายทอดสดฟุตบอลอุ่นเครื่องระหว่างทีมชาติอุซเบกิสถานกับทีมชาติไทย
ในวันที่ หก มิถุนายนนี้
มิโลวานรายวัชเฮดโค้ชทีมชาติไทย
เปิดเผยความพร้อมล่าสุดค่ะว่า
ตอนนี้กำลังเร่งสร้างความเข้าใจแท็กติกให้กับผู้เล่นในทีม
ส่วนกรณีนักเตะของเมืองทองยูไนเต็ดที่มีอาการล้ามาจากโปรแกรมลีก
ก็ต้องรอเช็คความฟิตของผู้เล่นเหล่านี้อีกครั้งนะคะ
ว่าจะสามารถลงสนามในเกมที่พบกับทีมชาติอุสเบกิสถานได้หรือเปล่า
ขณะที่แท็กติกที่จะใช้ในการเล่นแน่นอนค่ะว่า
เรียกนักเตะในตำแหน่งกองหลังมาเสริมทีม
แฟนก็น่าจะพอเดาได้นะคะว่าจะมาในรูปแบบเน้นเกมรับ
แต่คงไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดและแท็กติกได้มากนักค่ะ
ส่วนการตัดตัวผู้เล่นให้เหลือ ยี่สิบสาม คน
จะมีขึ้นในวันที่ สาม มิถุนายนนี้
ก่อนจะเดินทางไปอุสเบกิสถานในวันถัดไปนะคะ

นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยบอกว่า
จากการพูดคุยกับผู้ช่วยโค้ชและประธานเทคนิค
อย่างโค้ชเฮงวิทยาลาวหกุล
มองว่าเฮดโค้ชของเรามีศักยภาพสูง
อย่างเช่นการฝึกซ้อมที่มีรูปแบบ
อย่างไรก็ตามค่ะทางสมาคมกีฬาฟุตบอล
ก็พร้อมให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่
เพื่อให้ทีมชาติไทยประสบความสำเร็จนะคะ เขาได้มาดูการฝึกซ้อมการฝึกสอนของรายวัช เขาก็ยืนยันว่า เป็นโค้ชที่มีศักยภาพนะครับถามจากโค้ชต่อยศิริศักดิ์ก็ได้ รับคำตอบทำนองเดียวกันว่าเป็นโค้ชที่มีศักยภาพ
ในการสร้างแรงบันดาลใจหรือแรงกระตุ้นกับนักกีฬาเพื่อให้ ทำงานร่วมกับเขาได้ครับ
ขณะที่นายวัชระวัชรพลประธานเจ้าหน้าที่บริหารธุรกิจ

ปีนี้แฟนชาวไทยจะได้รับชมการถ่ายทอดสด
ฟุตบอลทีมชาติไทยในทุกระดับและทุกชุดค่ะ
โดยเฉพาะปีนี้ทีมชาติไทยได้ลงอุ่นเครื่อง

ที่จะเป็นมิติใหม่ของฟุตบอลไทย

สู่สายตาแฟนฟุตบอลทั้งประเทศอย่างต่อเนื่องค่ะ

แฟนฟุตบอลชาวไทยนะครับมาติดตามผลงานของโค้ชใหม่นะครับ
จะมาคุมทีมชาติไทยในวันที่หก ที่จะถึงนี้นะครับ
ซึ่งทางไทยรัฐทีวีก็จะเป็นผู้ถ่ายทอดให้ชมนะครับ
แล้วก็พร้อมกับ การจัดเต็มนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นการวิเคราะห์ก่อนเกมแล้วหรือวิเคราะห์หลังเกมด้วยนะครับ
ส่วนตลอดทั้งปีนี้ตามแพลนนะครับไทยรัฐทีวีก็จะถ่ายทอดกีฬาฟุตบอลให้ชมอย่างต่อเนื่องนะครับ
ระดับทีมชาตินะครับซึ่งหลังจากวันที่หกที่เป็นทีมชาติชุดใหญ่พบกับอุซเบกิสถานแล้วเนี่ย